คือวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีเรื่องราวของผู้ที่เขาร้องเรียนผ่านทางเพจ
ไทยรัฐแจ้งข่าวแจ้งคลิปเพิ่มเติมมา ใช่ค่ะก็เป็นคดีเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
เหมือนกับคดีแรกที่เราตามให้คดีแพะรังส้ม เขาบอกว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม
ใช่ค่ะเดี๋ยวท่านรอฟังแต่ว่าดูเรื่องของนายพิชิตเชิดธรรมก่อนนะครับ
ผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีร่วมกันครอบครองยาเสพติดไว้เพื่อจำหน่าย
ท่านก็ติดตามมาตลอดนะครับเพราะว่าภรรยาแล้วก็ทนายความเนี่ย
เขาก็แจ้งเรื่องราวผ่านทางเพจไทยรัฐแจ้งข่าวแจ้งคลิปมา อ่า ค่ะ
เราก็นำเสนอเรื่องราวของเขาเราไม่ได้บอกว่าเขาถูกหรือผิด
แต่ตอนนั้นเนี่ยเขาต้องการสื่อกลางที่จะสะท้อนเรื่องราวของเขาออกมา
ใช่ค่ะเบื้องต้นก็คือร้องขอความเป็นธรรมในเรื่องของกระบวนการทำงานของตำรวจ
สพคลองหลวงเป็นคนจับกลุ่มนะคะแล้วก็ขอความช่วยเหลือ
เรื่องของการประกันตัวเพื่อมาสู้คดี อ่าก็ที่สุดแล้วก็คลี่คลายแล้วล่ะครับ
ที่ว่าขับรถจะเอาส้มไปทิ้งนะแล้วไปเจอยาบ้าในรังส้ม
โทรแจ้งตำรวจแต่ถูกจับเนี่ยนะครับวันนี้นายพิชิตเชิดธรรม
วัยสามสิบหกปีนะครับซึ่งทำอาชีพรับจ้างนะฮะก่อนหน้านี้ก็มี
คดีอย่างที่ท่านติดตามมาตลอดเนี่ยวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐ
ทีวีก็เลยไปดูหน่อยซิว่าเออเดินทางไปยื่นข้อร้องเรียนขอ
ความเป็นธรรมจนไปสู่การ ขอการเยียวยาต่างแล้วเนี่ยวัน
วันหยุดเป็นยังไงกันบ้างนะครับนายพิชิตกับภรรยาก็
คือนางสาวกัญญากรนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ที่พักซึ่งเป็น ห้อง
แถวขนาดเล็กนะครับอยู่ในซอยเทพกุญชรหกนะฮะย่านจังหวัด
ปฐุมธานีนะครับเขาก็ทำงานรับจ้างอยู่แถวนี้ นางสาวกัญญากร
บอกว่าตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากการใช้ชีวิตปกติ
เหมือนที่เคยมีมาแต่ยิ้มนะดูยิ้มแป้นเลยนะฮะคุณพิชิต โดยบอก
รู้สึกเหมือนกับได้กลับมาใช้ชีวิตนะมีสามีกลับมาอยู่
พร้อมหน้าพร้อมตาเหมือนเดิมทุกอย่างแต่มันก็ยังมีเรื่อง
กังวลใจอยู่ในตอนนี้แม้ว่าสามีจะพ้นคดีพ้นโทษมาแล้ว
นะครับที่ตกเป็นผู้ต้องหายาเสพติดเนี่ยนะ มีอยู่สองเรื่องหนึ่ง
ก็คือเรื่องที่นายพิชิตสามีตอนนี้ก็ถือว่ายังมีประวัติเคย
ถูกต้องโทษคดีค้ายาเสพติด ประวัติเคยถูกจับอะนะไม่ใช่
ต้องโทษคุมขังเป็นสารพิพากษาอะไรแล้วหรอกแต่มีประวัติการถูก
จับ จึงทำให้กังวลว่าหากในอนาคตนายพิชิตไปสมัครงานหรือหา
งานทำที่ไหนเดี๋ยวจะไม่มีใครรับ เกิดไปตรวจสอบแฟ้ม
ประวัติคดีอะไรอย่างเงี้ยอ้าวเคยมีบันทึกการจับกลุ่มที่
สพคลองหลวงนี่ คดีมียาเสพติดไว้เพื่อจำหน่ายอย่างเงี้ยนะฮะ แล้ว
หลังจากที่นายพิชิตพ้นโทษออกมาได้รับการปล่อยตัว
มานะครับไม่ใช่พ้นโทษได้รับการปล่อยตัวออกมา ก็ยังไม่
มีตำรวจสพคลองหลวงคนไหนติดต่อมาช่วยเหลือในส่วนนี้
หรือแสดงความขอโทษจากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเลย เรื่อง
ที่สองที่ยังกังวลก็คือเรื่องการขอเงินชดเชยที่ถูกคุม
ขังอยู่ในเรือนจำช่วงถูกฝากขังประมาณหนึ่งเดือน เพราะว่า
เมื่อวานนี้ที่ไปพบท่านรองประหลัดกระทรวงยุติธรรมนาย
ธวัชชัยไทยเขียวที่ยื่นมือเข้ามาช่วยดูแลเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ก็ได้รับทราบว่าการรับเงินเยียวยาในฐานะที่ตกเป็น
จำเลยหรือว่าเป็นแพ้ในคดีอาญาตรงนี้ไม่ได้แน่นอนเพราะ
ว่ายังไม่ได้ไปสู่ชั้นการเป็นจำเลยที่สารพิพากษาแล้ว
ถ้าจะได้ก็คือต้องไปขอรับค่าชดเชยด้านสิทธิแต่มันก็ต้อง
มีเรื่องของคดีที่พนักงานสอบสวนต้องชัดเจนก่อนว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยทำผิดแจ้งข้อหาผิดนะครับตรงเนี้ยทางนายพิชิตกับภรรยาก็ยังกังวลอยู่ว่าจะได้หรือไม่อย่าง

มีหนี้มีสินทำไปกินไปครับ เงินเก็บผมยังไม่มีสักบาทเลย
ท่านรองประหลัดกระทรวงยุติธรรมบอกว่าถ้าจะได้รับเงินชดเชยในส่วนที่คุณภาคภูมิเล่าไป
ก็คาดว่าจะได้วันละแปดร้อยบาทนายพิชิตอยู่ในเรือนจำประมาณหนึ่งเดือนนะคะ
แต่เบื้องต้นคือทางครอบครัวบอกว่าก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมาก
เกี่ยวกับเรื่องของเงินชดเชยในส่วนนี้แค่ได้ออกมาก็ดีใจมากแล้ว
แล้วก็ยืนยันว่าก็จะไม่มีการดำเนินคดีกลับกับทางตำรวจ
ซึ่งทางท่านรองประหลักกระทรวงยุติธรรมบอกว่าถ้าจริงแล้วจะมีการดำเนินคดีกลับอะไรกันเนี่ยนะ
ก็สามารถขอช่วยเหลือเรื่องของทนายความได้ด้วยนะคะ
แต่เห็นทนายวรกรที่มาช่วยเหลือเคยบอกว่าทางตำรวจเขาเคยบอกว่าเขาจะช่วยเหลือเยียวยาให้นี่ใช่ไหม
แต่ก็เห็นครอบครัวของนายพิชิตบอกว่าก็ยังไม่ได้เจอกับทางตำรวจสภคลองหลวงเลย
ทางตำรวจยังไม่ได้มาขอโทษเลยอะไรแบบนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะทางเจ้าของห้องเช่าที่นายพิชิตและครอบครัวไปเช่าอาศัยอยู่อะค่ะ
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่านายพิชิตกับครอบครัวมาอยู่ที่นี่ตามปกติเหมือนคนทั่วไป
ก็ยืนยันอีกหนึ่งเสียงว่านายพิชิตไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแน่นอน
ส่วนเรื่องการใช้ชีวิตก็รู้แค่ว่านายพิชิตมีอาชีพขับรถรับจ้าง
ส่วนประเด็นเรื่องที่ไปขับรถรับจ้างแล้วไปเจอยาบ้า
พอรู้ข่าวเจ้าของห้องเช่าบอกว่าตกใจมากเพราะเชื่อว่านายพิชิตไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ
แต่ถ้าถามว่าตกใจหรือแปลกใจไหมที่มียาบ้าซุกซ่อนอยู่ในรังส้มเป็นจำนวนมากขนาดนี้
เจ้าของห้องเช่าให้ข้อมูลแบบนี้นะคะเจ้าของห้องเช่าบอกว่าไม่ตกใจหรอก
เป็นเรื่องปกติของพื้นที่ตลาดไทยและเขตคลองหลวง
ชาวบ้านแถวนี้รู้กันดีว่ามียาบ้าซุกซ่อนในผักผลไม้เป็นประจำ
เพราะว่ารังมันโอ้โหวันมันเยอะแยะไปหมดอะขนส่งสินค้ากันอะผักผลไม้
เนี่ยค่ะแล้วคนในพื้นที่เขาบอกว่าตำรวจจับได้ก็มีจับไม่ได้ก็เยอะจับได้บ้างไม่ได้บ้างอะค่ะ

พักไม่เดินทางไปเรียกร้องอะไรอีกแล้ว

เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือทนายวรกรติดต่อเข้ามาเพิ่มเติม
ตอนนี้นายพิชิตก็ได้ไปติดต่อวัดคุณหญิงส้มจีน
เตรียมบวชแล้วนะคะทางเจ้าอาวาสวัดได้ให้เลิกสำหรับการบวช
ก็คือพระฤหัสบดีที่หกมิถุนายนบ่ายสองโมงค่ะ
ทีแรกเคยบอกว่าจะไปบวชที่บ้านเกิดนครสวรรค์ใช่ไหม
วัดคุณหญิงส้มจีนนี้อยู่คลองหนึ่งนะฮะที่คลองหลวงปฐุมธานี
ส่วนความเคลื่อนไหวของตำรวจสพคลองหลวงนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็พยายามที่จะสอบถามนะครับ

เพื่อจะดูทิศทางการช่วยเหลือครอบครัวนายพิชิตนะครับ
ตำรวจในสพคลองหลวงไม่มีใครให้ข้อมูลเรื่องนี้นะครับ

ก็เลยยังไม่ได้มีการประชุมหรือว่าตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ
มาพูดคุยอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ค่ะ